ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่จังหวัดชายนาฏนะครับ
โรงเรียนอนุบาลชัยนาฏซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีเด็กเล็กมากที่สุดในจังหวัด
วันนี้สอบภาคเรียนที่หนึ่งเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ
คือทางผู้ปกครองก็ต้องให้เด็กมาเรียนมาสอบตามปกติเนี่ยแหละฮะ
แต่หลายคนบอกได้ยินข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็ อดจะหวั่นใจหวาดระแวงไม่ได้
นี่ตำรวจก็มาดูแลอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ
ในช่วงเวลาทั้งวันเลยที่เด็กอยู่ที่โรงเรียนนะครับ
ทางผู้บริหารโรงเรียนบอกว่าวันนี้ได้กำชับครูและทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ห้ามไม่ให้คนนอกเข้ามาในโรงเรียนอย่างเด็ดขาด
ใครก็เข้ามาไม่ได้ใครจะส่งของฝากของก็ให้ฝากไว้ที่ป้อมยาม
หรือถ้ามีใครมาหาใครเนี่ยก็ไม่ให้เข้านะฮะ
ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดก่อน เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกนะครับ
นี่ฮะก็คือหลายจังหวัดเขาสะเทือนใจ

โศกเศร้าแล้วฮะแต่ในขณะเดียวกัน ก็อดหวั่นใจไม่ได้ ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะเราไม่รู้ว่าเรามีคนแบบไหนอยู่ในสังคมกับเราบ้างนะขณะนี้